ดูเรื่องหัวใจของหนุ่มที่น่าจะไม่โสดกันแล้วล่ะพี่แจ๊คนะคะ
สำหรับแกงส้มธนทัศน์ถ้าจำกันได้เนี่ยคราวก่อนนู้น
แจ๊คเคยไปสัมภาษณ์เรื่องราวหัวใจของเขาว่าตอนนี้มีคนดูแลหรือยัง
เขาก็เปิดใจกับเราเหมือนกันนะว่าก็มีคนคุยอยู่

เนื้อหอมซะละเกินใครก็อยากจะส่ง

ดูไปดูมาดูหลังดูออกไหมว่าเป็นใคร
ใบ้ให้ว่าเป็นคนในวงการแล้วก็ค่ายเดียวกัน
ที่ผ่านมาแล้วก็ซีรีส์ชื่อดังอย่างเรื่องหลงไฟ

มักจะควงกันมาทานข้าวตรงร้านนี้บ่อยแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นประจำเลย
ส่วนงานนี้จะจริงหรือเปล่านะคะก็ต้องรอฟังคำตอบจากแกงส้มอีกทีนึง
แต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าย้อนไปช่วงนึงเนี่ย
เราเคยถามมาแล้วเขาบอกว่าก็มีคนคุยอยู่ก็คนในวงการนี่แหละ

ส่วนเรื่องความรักของแกงส้มเนี่ยตอนนี้อายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนะ
ดาลิงนะคะก็สวยอยู่เหมือนกันหน้าตาน่ารักสดใสเชียว
แล้วก็เคยถูกจับคู่อีกครั้งกับน้องเพลงลูกสาวแม่ตู่นันทิดานี่แหละ
แต่ท้ายที่สุดก็เป็นแค่ข่าวลือข่าวลวงนะคะ
ก่อนจะมามีภาพปาปารัสซี่กับดีเจดาวคนสวย
คนนี้นี่เอง
ก็ต้องรอดูนะคะว่าแกงส้มจะว่ายังไงนะคะ

ว่าใครมีเบาะแสมีเรื่องราวอยากจะเมาส์หรือมีเรื่องอะไรสงสัยก็